เพราะเด็กคนนี้ก็สู้เหมือนกัน

แต่ว่าเขียนยันเข้าห้องสอบไปเลย
โอ้โห เห็นแล้วตายแล้ว
ไม่รู้จะท่องคาถาบทไหนก่อน ดีเลยเนี่ย คืออันนี้คือยันแบบยันยันนั่งยันนอนยันเลยอะ คุณ เกรดสี่เลขไทยอุ้ยแล้วน้องเขียนสวยอะไม่ ได้ เล่นๆนะเขียนจริงเลยนะอันเนี้ย โหอ่าเด็กนักเรียนคนนี้นะคะอยู่ที่โรงเรียนเซ โอ้ ทุกวิชาสอบผ่านเกรดสี่ เขียนสวย นะ โอ้โหไอ้หนู
กาเบียวสันติพัฒนานะคะอยู่ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์น้องคนนี้ชื่อว่าน้องสุพนัทเสือมัจฉาเรียนอยู่แค่ชั้นม สอง
นี่ผ่านทุกวิชาเห็นไหมผ่านทุกวิชานี่มสองทับสองค่ะเขียนยันรุ่นสอบผ่านเกรดสี่ทุกวิชา
หวังว่ายันนี้จะทำให้ตัวเองสอบได้เกรดสี่ทุกวิชาไปเลย
ครูคนคุมสอบงง

เฮ้ยแต่พูดแซวกันนะ
เรื่องของเรื่องน้องเขามีความสามารถในการเขียนอัคระแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ทุกคนจะทำนะคุณนี่เด็กรุ่นใหม่อยู่แค่มสองแล้วคุณดูน้องเขาวาดยันเขียนอะไรออกมาได้แบบนี้
แปลว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์สูง

เขียนแล้วได้เกรดสี่แล้วผ่านทุกวิชาจริงไหมลูก
แล้วเราทำยันนี้เป็นแนวไหนเนี่ย
แนวสอบผ่านเกรดสี่

แล้วสอบไปแล้วเราผ่านทุกวิชาไหม

เจ้าของคนเขียนเอง ยืนยัน เองว่ามีเอาไว้แล้ว การงานกับ

มียันหลายอย่างใช่ไหมยันเมตตามหานี
ยมคนรักคนหลงณหน้าทองอะไร ต่างๆนี้ ยันสอบผ่านล่ะ ยังไม่มี เฮ้ย หรือน้อง อาจจะเป็นแบบในอนาคตเป็นคนเขียนยัน ค่ะ อ่า เออ มันอาจจะ

ไอเทมสำคัญกว่านั้นนอกจากเขียนยันแล้ว

อ่านหนังสือ จะทำให้หนูสอบผ่าน
แต่พี่รู้ว่าเราก็บอกว่าเราอ่านแล้วแหละ
แต่ว่าที่เราอ่านมันไม่เคยออกสอบหรอก
จริงไหม คุณจริงไหมคุณคุณว่าจริงไหม อ่านมาไม่ตรงกัน
ที่เราอ่านมันไม่ออก

เขาออกข้อสอบมาไม่ตรงกับที่เราอ่าน
ต้องโทษคุณครู ไปโทษครู
คุณไปกันใหญ่แล้วเราไปต่อ
คุณเคยสงสัยไหมบางทีเราตั้งใจอ่านหนังสือ
แต่มันไม่เคยตรงกับที่ข้อสอบออก

แต่น้องเขาบอกยันนี้ไม่ขลังนะน้องใบตอง

ชื่นชมความสามารถของน้องด้วยนะคะ